นะคะ จะเจอกับเราสองสาวค่ะ เรือนขวัญแล้วก็พลอยพิมพ์จิตนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้
ต้องขอร่วมแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงคุณเวฟสาริน
และคุณบุ้งสถีหรือว่าคุณบุ้งใบหยกนะคะซึ่งได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรกของครอบครัวน้องบุญ
ที่โรงพยาบาลบำรุงราชเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาซึ่งหลังจากที่คุณพ่อเวฟโพสต์อวดโฉมหน้าลูกชายตัวน้อย
โอ้โห เหล่าโซเชียลก็เข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากแหม่น่ารักน่าชังขนาดนี้
ไม่รู้ว่าจะเดินตามรอยคุณพ่อหรือเปล่านะคะคือคุณพ่อเว็บเนี่ยเมื่อก่อนเขาเป็นนักแสดง
รับบทมาก็หลากหลายบทบาทซึ่งก็ไม่รู้ว่าพอน้องบุญโตขึ้นมาแล้วจะเดินตามรอยคุณ
พ่อเป็นลูกไม้ใต้ต้นแบบคุณพ่อหรือจะมาเอาดีทางด้านธุรกิจแบบคุณแม่บุ้งดี
เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าจะฉายแววออกมาในรูปแบบไหนแต่ยังไงบันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ